เจ้าอาวาสวัดไอ้ไข่ก็ให้ไอ้ไข่ไม้ฉันมาองค์นึง
ซึ่งปกติไอ้ไข่ม้าจะมีเนี่ยเก็บไว้นะ
แล้วก็รหัสที่เขาให้อะศูนย์ห้าแปด
ทำไมต้องมีรหัสด้วยอะมันไม่ได้มีตัวขาย
เป็นแบบว่ารหัสขององค์อะ
แบบว่าไอดีแม่ไอดีไอดีประจำ

ท่านไม่ได้ให้ฉันนะให้พ่อ
แต่พ่อไม่รู้จักไอ้ไข่บอกพ่อพ่อเอามานี่

แล้วคือ แต่องค์ที่หายคือองค์เล็ก เป็น องค์เล็ก

แองจี้ยิ่งพูดกูก็ยิ่งไม่ได้คืนสิ

ได้สิคุณแม่ถ้ามัน อืม มันเป็นเสาหลักเมือง

แต่ไปนครหรือเปล่า ถูกไหม มั่นใจ เลยเหรอ ไม่ ที่นี่ที่นี่ เมื่อวานนี้ จบราย เออจบ รายการปุ๊บ พี่จะห้อยพระใช่ป่ะห้อยห้อย สร้อยพระแล้ว พี่ก็จะเอาไอ้ ไข่เหน็บ หายเมื่อวานเลยคุณแม่ เมื่อวาน เลยไม้ เสาหลักเมืองเหรอ ไม้เสา หลักเมือง เป็นตั้งแต่เป็นไม้ ที่ทำเสาหลักเมือง ที่ อ๋อ

สะดอกเคาะเขาสอนให้ฉันแบบว่ารู้จัก สมัยขุนพัน

หรือว่าพี่ได้องค์ใหญ่มาก็คือองค์นี้เขาก็เลยไป

ดำคุณพ่อเกิดวันที่เท่าไหร่อะสิบสี่ป่ะ อุ้ยอะไร สิบเอ็ดกุมภา
ยางใหญ่ได้ได้ผ้าไตแปดสิบห้าผืน
ไม่แต่แม่เอา นี้ก่อนเอาก็ว่านี้แล้วกันอ๋อ

มอบที่นี่เลยมดดำให้ห้าหมื่น
ฉันให้แสนหนึ่งเลยอะไร คุณแม่อะไรอะ

ถ้าได้คืนนะ หรือเขาอาจจะอยากอยากจะกลับไปที่วัดเขาหรือเปล่า
สองฉันอาจจะไม่ทำแล้วเธอทำไอ
ถ้ำนาคาทำปุ๊บ ออนแอร์ปุ๊บ ปิดปั๊บ

แล้วก็แบบว่าตอนวันออนแอร์ปุ๊บก็เปิด
พี่เมย์ข่าวพี่เมย์ก็แปดห้านะ